อันนี้ก็เงินทองไหลเวียนเพียบเป็นล้านล้านไหลเวียนอยู่ไหนในบ่อนค่ะ
บ่อนที่จังหวัดเชียงใหม่แต่เอ๊ะเขาบอกว่ามันมีเหรอแล้วทำไมตำรวจไม่ลื้อ
แต่นักพนันเป็นร้อยเลยไปดูตอนนาทีจับกลุ่มค่ะ

ยกมือยกมือนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนอย่าหนีไปไหน
นะคะเพราะอะไรเพราะบ่อนที่นี่ใหญ่มากครับ

จริงเขาจุคนได้ต้องนอนต่ำเนี่ยสามร้อยคนคุณ
คือใหญ่สุดเลยนะคะอยู่ที่ไหนค่ะ
เป็นบ่อนขนาดแบบขนาดใหญ่อยู่ที่ แปดสิบเก้า คลับคาซิโน
แถวสันติธรรมที่ตำบลช้างเผือก

พอเห็นเจ้าหน้าที่แตกตื่นตกใจแล้วค่ะ

พยายามกรูจะออกมานะจากประตูนะ

ใช่ค่ะนี่คือชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองนะคะ

จับนักพนันแล้วก็เจ้ามือได้รวมหนึ่งร้อยสี่คน

แล้วมีวงเงินในการหมุนเวียนนับล้านบาทค่ะ
อาคารแห่งนี้เอาจริงอย่างที่บอกว่า

มีการ์ดเนี่ยตรวจตราทางเข้านะคะตลอดเวลาคอยดูต้นทางแล้วก็ยังมีการ์ดที่ดูแลรถเข้าออกด้วยตรงที่จอดรถ ห้ามนักพนันใช้โทรศัพท์มือถือก่อนเข้าไปเขาจะยึดมือถือเลยตรวจตาแน่นหนากล้องวงจรปิดสิบเอ็ดตัวจับกุมครั้งนี้เพราะ ค่ะ ครับ
ดำรงธรรมมีคนเข้าไปร้องเรียนบอกว่าตรงนี้มีบ่อนขนาดนะขนาดใหญ่กลางเมืองเชียงใหม่เลยอยากให้มาดูหน่อยแล้วเขาจะเปิดสลับให้เล่นกันสองแห่งนะคุณโดยสองแห่งนี้มีตรงย่านสันติธรรมอีกที่หนึ่งคือจะลักษณะเป็นโต๊ะสนุกเกอร์อีกแห่งหนึ่งย่างช้างเผื่อเพราะอะไรจะคอยหลบหลีกตบตาเจ้าหน้าที่ก็
เวลาที่คนแจ้งบอกว่าตรงนี้มีบ่อนเจ้าหน้าที่ไปบุกอ้าวไม่เจอ
ก็มาเปิดตรงนี้แต่จริงเป็นเจ้าเดียวกัน
ใช่ค่ะ แล้วเขาบอกว่าเป็นนักลงทุนจากกรุงเทพ เออนี่ อื้อหือ
ฝ่ายปกครองเข้าไปปฏิบัติการแบบนี้
ถามว่าแล้วตำรวจเราไม่เห็นบ่อนร่องหนนี้เหรอฮะ อืมนั่นสิคะ
แต่ผู้ตรวจราชการกรมกรมการปกครองคุณรณรงค์ทิพย์สิรินะคะ
บอกว่าบ่อนแห่งนี้เนี่ยล้อมรั้ว สังกะสี ตบตาเจ้าหน้าที่ มีความเชื่อมโยง บ่อนพนัน ตั้งอยู่ที่ ย่านสันติธรรมที่
เรื่องของอุปกรณ์การเล่นเพราะอะไรสืบไปสืบมา
อุปกรณ์การเล่นเนี่ยมาจากย่านสายไหมกรุงเทพค่ะคุณ
แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นบ่อนกรุงเทพตรงนั้น
ไปที่ว่าการอำเภอเชียงใหม่แจ้งข้อหาร่วมกันลักลอบจัดให้มีเล่นพนันโดยผิดกฎหมาย

ไฮโลบาคาล่าไพ่เสือมังกรทั้งกลางวันกลางคืน
ป๊อกเป๊กเด้งเนี่ยโอ้โหเด้งกันเยอะเลยนะนักพนันนะ
แต่ที่ถูกเด้งเลยก็คือ

ล่าสุดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
สั่งยาห้าเสือสพช้างเผือกแล้วนะคะ
ก็โดนย้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับการสพช้างเผือก
รองผู้กำกับปราบปรามรองผู้กำกับสืบสวน
สารวัตรปราบรามสารวัตรสืบสวน
ก็ไปที่ศูนย์ปฏิบัติการภูทรจังหวัดเชียงใหม่

ตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ตอนนี้มีการตรวจสอบว่ามีใครเกี่ยวข้องอีกหรือเปล่า
หรือว่ามีส่วนรู้เห็นหรือว่าปล่อยปะละเลยอีกหรือไม่
ส่วนผู้อยู่เบื้องหลังหรือเจ้าของบ่อน

หนีเปิดบ่อนจากกรุงเทพแล้วมาเปิดสาขาที่เชียงใหม่
ใช่ต้องบอกว่าตอนนี้ต้องสอบสวนขยายผล

หลังมีคนเข้ามาเล่นเยอะเพิ่มมากขึ้นเรื่อย

แต่ว่ายังมีคนเล่นไม่เยอะมากตอนนั้น

ทำเป็นเรื่องเป็นราวจริงนะฮะ